มีอีกเหตุหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นแล้วทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่นะครับเพื่อจะไป ดูเรื่องของคดีแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆกันหน่อยนะครับเป็นเรื่องของสามีกับภรรยาทีนี้ฝ่ายของสามีเนี่ยเขาก็ระแวงว่าภรรยาจะนอกใจ ก็เลยยิงตายนะฮะแล้วก็ยิงตัวตายตามด้วยนะครับ คนที่เค่ะ ป็นฝ่ายสามีเนี่ยเป็นหัวหน้าคิวรถตู้อยู่ที่สมุทรสาครนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับท่านผู้ชม

เขียนอยู่บนผนังเต็มหน้าห้องชั้นสองเลยนะครับแล้วก็ที่บริเวณหน้ากระจกด้วยเขียนเต็มไปหมดนะฮะลักษณะก็คือเหมือนกับตัดพ้อประมาณว่าตัวเองเนี่ย ก็คือนายสิทธิชัยเนี่ยถูกภรรยาคือนางวรวรรณนอกใจ แฉถึงพฤติกรรมต่างๆของภรรยาแล้วก็ข้อความสงสารลูก ที่ต้องมาเจอเรื่องราวแบบนี้นะครับแต่ว่าทางฝ่ายภรรยาเขาก็ถูกยิงตายไปก่อนด้วยนะเขาก็มีสิทธิ์มาชี้แจงอะไรทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าทางลูกๆยืนยันว่าไม่จริงนะครับ
นี่คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่บ้านที่เกิดเหตุนะครับในตำบลมหาชัยสมุทรสาครนะฮะ ก็ไปเจอกับเพื่อนสนิทของผู้ตายนะครับชื่อว่านายเชลขุนทองเป็นสมาชิกวินรถตู้มหาชัยอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ บ้านหลังนี้เนี่ย เป็นบ้านพักของพนักงานบริษัทรถตู้ที่ให้เช่า กับพนักงานอาศัย ผู้ตาย
ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าคิวรถตู้ ก็มาอยู่ที่นี่กับภรรยาแล้วก็ลูกๆพักอาศัยอยู่ที่บ้านพักหลังนี้ นายเชลก็พา ทีมข่าวของเราขึ้นไปดูที่ชั้นสองของบ้านที่เป็นจุดที่ผู้ตายก่อเหตุยิงภรรยาจนเสียชีวิตนะครับ ทางญาติญาติเขาก็มาทำความสะอาดไปละคราบเลือดอะไรพวกนี้นะครับข้อความต่างๆที่ฝ่ายของนายสิทธิชัยเขียนเอาไว้เขาก็ลบไปหมดละ แต่ก็ยังพอหลงเหลืออยู่บ้างนะ

แล้วก็ไล่ลูกสาวให้ลงไปข้างล่าง บอกว่าไม่ต้องขึ้นมาข้างบน แล้วก็เกิดเหตุ ยิงกันตายเกิดขึ้น ก่อนตีสี่ ไม่มีใครรับรู้ได้เลย วันนั้นเนี่ยเขาไม่ให้คนที่อยู่ข้างล่างขึ้นมาข้างบนเลย ใช่พยายามจะเอาคนออกไปข้างนอก
วันสองสามีภรรยาเนี่ยก็มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันมาตลอด
เนื่องจากนายสิทธิชัยมักจะคิดไปเองว่าภรรยานอกใจมีคนอื่น
แล้วก็ตลอดกว่าหนึ่งปีที่ผ่านมา นายสิทธิชัยก็จะพูดเรื่องนี้ตลอดนะครับ
และยังข่มขู่ด้วยว่าจะฆ่าให้ตายเนี่ยแต่มันก็ไม่ได้มีการทำแบบนี้เกิดขึ้น
ทุกคนก็ฟังแล้วก็เหมือนกับเบื่อหน่ายเบื่อหน่าย
จนมาถึงวันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมา นายสิทธิชัยได้โพสต์
เฟซบุ๊กลักษณะเหมือนเป็นลางสังหรณ์อะไรบางอย่าง
แต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะทำแบบนี้จริง
เขาจะเป็นคนระแวง ระแวงสำหรับคนที่เคยมีแบบ มีเมียมา ก่อนหน้านี้
หรือว่ามีสองคนคือพูดง่ายภาษาชาวบ้านคือคนเจ้าชู้อะ
เขาจะระแวงคนเจ้าชู้แม้แต่คนใกล้ตัว
แต่ประวัติคนนี้ใครเจ้าชู้เขาจะระแวงไปทั้งหมด

คือตัวผู้ชายก็เป็นคนเจ้าชู้
ตัวผู้ชายถามว่าไม่เจ้าชู้นะเป็นรักครอบครัวมากรักเมียมาก
รักครอบครัวมากแต่ระแวงไปเอง
คิดไปเอง เออ แล้วแฟนแฟนเขาเนี่ย ว่าแฟนจะมีชู้

แต่ว่าเป็นคนที่อัธยาศัยดี
ช่วงบ่ายวันนี้ญาติญาติก็ไปรับศพของผู้ตายออกจากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
แล้วก็มาเชิญดวงวิญญาณที่บ้านที่เป็นจุดเกิดเหตุนะฮะ
โดยญาติญาติก็จุดทูบคนละหนึ่งดอกเรียกดวงวิญญาณของผู้ตายให้กลับบ้านเกิด
แล้วก็จะนำศพไปที่วัดป้อมวิเชียนโชติการามประกอบพิธีทางศาสนา
ญาติได้ตั้งศพของทั้งสองคนไว้คู่กันนะฮะ
โดยลูกชายของผู้ตายได้จุดทูบไห้ศพพ่อกับแม่
ญาติญาติก็มารดน้ำศพกันท่ามกลางความโศกเศร้านะครับ
ลูกชายของผู้ตายบอกว่าก่อนหน้านี้พ่อเคยตัดเพาะกับครอบครัว
เกี่ยวกับแม่เรื่องว่าแม่ไปมีคนอื่น

เพราะว่าแม่เนี่ยก็อยู่กับลูกตลอดนะ
ลูกชายหรือว่าน้องสาวอยู่กันทั้งวัน
แม่ไม่เคยไปไหนเลย แต่ว่าพ่อมีลักษณะเป็นโรคซึมเศร้า
บางครั้งก็พูดเองคนเดียวบางครั้งก็พูดจาไม่รู้เรื่อง
ก่อนเกิดเหตุพ่อพูดไม่รู้เรื่องหนักมาก
หนักถึงขั้นลูกชายบอกว่าก็ทนไม่ไหวคือไม่คุยกับพ่อเลย
แล้วก็ไม่คาดคิดว่าตอนเช้ามืดพ่อจะก่อเหตุแบบนี้เกิดขึ้น
วันก่อนเกิดเหตุก็คือคุยไม่รู้เรื่องแล้ว เหมือนเหมือนแกอยู่คนเดียว
เหมือนแกอยู่คนเดียวคุยคนเดียว
ก่อนหน้านี้เขาเป็นโรคซึมเศร้าอะไรยังไง

มีเรื่องหึงหวงกันแบบนี้ ไม่

ไปไหนก็มีผมกับน้อง
คิดไปเอง จินตนาการ
ลูกชายเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะทำทุกอย่างในการดูแลน้องนะฮะ
แล้วก็งานที่วินรถตู้ก็จะทำแทนพ่อต่อไป